เจองานเดียวกันงานแต่งคุณยุ้ยคุณทัน
ก็แต่งงานกันไป แต่ฉันเจอ รุ่นราวคราวเดียวคุณหมิว คุณหมิวนะคะ ก็เป็นดารานางร้ายเซ็กซี่นะคะ อยู่วิกหมอชิดนางก็ไม่ไปไหนนะใครจะยงจะย้ายนางไม่ไปนาง คุณก็ไปทำข่าวมา มาเยอะซะเหลือเกิน
เจ็ดเดือนแล้วจ้าใช่ผู้ชายเดินมาบอกว่าคุณไม่อยู่ในจุดที่ทำให้ผมมีความสุขแล้วครับ
เอา ฮิปฮอปเหรอหรือยังไง สะเทือนไหม
ไม่รู้นะคะไปฟังคุณหมิวนะคะเปิดอกสะบึมสะบึมนี่แหละค่ะ
เปิดใจทั้งน้ำตารวมไปถึงเรื่องที่ยังไม่ย้ายไปจากวิกหมอชิดนะคะไปฟังเลยค่ะทั้งหมดเลยค่ะ

ยอมรับค่ะยอมรับว่าเคยมีแบบบางช่วงเวลาที่แบบเราคุยกันมากขึ้น

เขาบอกว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขแล้ว
แล้วเราก็เราก็ต้องยอมรับตรงนั้นว่าโอเค

ถามว่าตอนแรกมันอาจจะเสียใจไหมอะไรอย่างนี้มันก็ต้องมีเสียใจบ้าง
แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าคนที่เขารักกันจริง
เราก็จะต้องเราก็ต้องยอมให้เขาไปเจอในทางที่ดีกว่า
ในทางที่ทำให้เขามีความสุขมากกว่า

เห็นบอกว่าเพิ่งล่าสุดเพิ่งต่อสัญญา
ก็เหมือนอีกเป็นเหมือนอีกบ้านอีกหลังนึงของเราอะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังไม่ได้ย้ายไปไหนค่ะ
คุณเป้วงมายนักร้องนำเนี่ยฉันไม่ อันนี้เขาถอดแว่นไง
ในคลิปอาจจะจำไม่ได้ปกติเขาจะใส่แว่นตาตลอด